และก้าวหน้าให้นำไปสู่คุณภาพการประปา สิบเก้า ปี เอาเรื่องของการประปา เข้ามาเป็น คิดถึงของต้น พวกเรา
มาทำงานการเมืองท้องถิ่น

ทุกท่านครับ ถ้าใครจำกันได้
เจ็ดเดือนที่แล้ว นะครับเรามีการเลือกตั้งระดับเทศบาลเกิดขึ้น
และการเลือกตั้งระดับเทศบาลนี้เองก็

เอาครับเอาถามใหม่ครับอ่าพร้อมแล้ว
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับที่เล็กที่สุด

ก็คืออบจองค์การบริหารส่วนจังหวัด

แล้วก็อบตองค์การบริหารส่วนตำบล
ซึ่งตรงนี้เรียกว่าส่วนท้องถิ่น
ซึ่งส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ผู้บริหาร

ไม่ว่าจะเป็นนายกอบจ.

สมาชิกสภา สมาชิกสภาอบจ สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาอบต.
ดังนั้นเวลาเราพูดถึงการเลือกตั้งอบตเนี่ยเรากำลังพูดถึง
พื้นที่ที่อยู่ในเขตอบตประมาณ ห้าพัน แห่งทั่วประเทศไทย
เราผ่านการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเนี่ยมาสองครั้ง ครั้งแรกก็คือการเลือกตั้งระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.นะครับในระดับอบจ.เนี่ยนะครับเอ่อเราส่ง สี่สิบสอง จังหวัดนะครับเราไม่ได้ชนะในตำแหน่งนายก เราชนะในตำแหน่งสมาชิกสภาอบจ.ห้าสิบเจ็ด คน ทั่วประเทศ
ครั้งที่สองก็คือการเลือกตั้งระดับเทศบาล การเลือกตั้งระดับเทศบาลเนี่ยเราส่งเทศบาลลงแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า เทศบาลนะครับชนะมาทั้งหมด สิบหก แห่ง ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้มาดำรงตำแหน่งบริหารเนี่ยสิบหก แห่ง สิบหก แห่งจาก
ก็ตกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราที่ชนะซึ่งสำหรับผม เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นอัตราที่ค่อนข้างดีเลยนอกจากนั้นเรายังมีสมาชิกสภาเทศบาลอีกมากกว่าหนึ่งร้อยคน นะครับดังนั้นสำหรับผม
ไม่ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไม่มีประสบการณ์ในฝ่ายบริหารมาก่อนนะครับ
สมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่นะครับก็เป็นฝ่ายค้าน

แต่พอมาเป็นเทศบาลเนี่ยผมคิดว่าประชาชนจะเริ่มเห็นเรื่องฝีไม้ลายมือในการบริหารของเรา
แล้วเราหวังว่าผลงานในการทำงานในระดับเทศบาลของพวกเรานะครับ
จะทำให้ประชาชนเห็นถึงความรู้ความมุ่งมั่นตั้งใจความสามารถในการบริหารของเรา
และจะนำไปสู่ความไว้วางใจจากประชาชน ที่มากขึ้นในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งต่อๆไป
เราก็บอกว่า mood and tone หรือรูปร่างกลิ่นเสียงของอุปกรณ์ตกแต่งใน
หรือศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น
เราดึงศิลปินล้านนาเข้ามาครับ เราดึงศิลปินในพื้นที่มาช่วยกันออกแบบ สิ่งตกแต่ง
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ศาลาพัก